ใกล้กับโรงพยาบาลเวชการนะคะ

ก็เลยจะปลุกพาไปที่โรงพยาบาล
ปลุกปุ๊บชายคนนี้ตื่นปั๊บต่อยเลยค่ะ
ต่อยพนักงานเวรเปรย์โอ้โห

เพราะว่านี่นั่งก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว
เลยต้องโทรแจ้งตำรวจมาค่ะ

ก็รีบมาที่พื้นที่นี้เลยเป็นหน้าโรงพยาบาลเวชการอยู่ตำบลมหาชัยในอำเภอเมืองค่ะ
พนักงานเวรเปรย์ที่เป็นคนแจ้งเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เป็นสายตรวจชุดรถจักรยานยนต์นะคะที่เดินทางมาตรวจสอบ
ผู้ชายที่เมาเนี่ยคือนายเสถียรสันโสภาอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นชาวอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
ส่วนนี้คือพนักงานเวรเปรย์ที่โดนต่อยค่ะนายพานุวัฒน์เริงจักรวัยยี่สิบหกปี

คือคุณหมอที่โรงพยาบาลบอกเขาว่าให้เอาผู้ชายคนนี้ที่นอนหมดสติอยู่หน้าร้านค้า
แล้วก็หน้าโรงพยาบาลเข้ามาในโรงพยาบาลซิ
หรือเปล่ามาหมดสติอะไรอยู่ตรงนี้
เขาก็เลยรีบไปปลุกเพื่อจะพาตัวเข้าไปในโรงพยาบาล

พอชายคนนี้ตื่นขึ้นมาปุ๊บต่อยหน้าเขาเลยอะ
แล้วเขาก็คงได้กลิ่นก็รู้เลยว่าเป็นคนเมา

แต่ก็คือโทรแจ้งตำรวจให้มาจัดการ
คงคิดว่ามาปลุกทำไมกำลังนอนสบายเลยตรงนี้

นุ่มไหม นุ่มตรงไหนคะคุณ
ทีนี้ตำรวจมาถึงก็พยายามพูดคุยอยู่นาน
ย้ำนานจริงคุยรู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่องไหมฮะไม่รู้เรื่องสิ เนี่ย
คุยไม่รู้เรื่องเพราะว่ายังไม่ส่างเลยค่ะ
เมาหนักมากสุดท้ายแทนที่จะได้พาไปเข้าโรงพยาบาล
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักเถอะค่ะ
ทราบเบื้องต้นนายเสถียรคนนี้เป็นพ่อค้าขายถั่วต้ม
คงดื่มเหล้าหนักมากจนเมาไม่รู้เรื่องอะค่ะ

เมาประพฤติตนวุ่นวาย